คราวนี้เกิดขึ้นเป็นม้าเหล็กก็คือรถไฟ
กับรถเก๋งเนี่ยแหละค่ะรถเก๋งเนี่ยเขามากันห้าคนนะคุณ
เป็นครอบครัวก็จะไปหาญาติที่ราชบุรี
มีพ่อแม่ลูกแล้วก็ญาติญาติในนั้นมีเด็กสามขวบด้วยนะคะ
ปรากฏว่าพอขับมาตรงจุดที่เป็นจุดตัดทางรถไฟเนี่ย
มันไม่มีเครื่องกั้นแล้วคนขับรถเก๋งไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
สุดท้ายโดนรถไฟชนแล้วก็ลากออกไปอีกยี่สิบเมตร
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนะคะ
เมื่อวานเพิ่งเกิดเหตุเลยค่ะบริเวณจุดตัดทางข้ามรถไฟ
หน้าโรงเรียนเทศบาลสามประชายินดีหมู่สอง
ตำบลปากแรดที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
รถเก่งคันนี้แหละคุณผู้ชมนิสสันสีขาวนี่แหละถูกรถไฟ
ขบวนที่ เจ็ดสองหก ท่าม่วงบางซื่อ
เป็นรถไฟที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เปล่านะคะ
พุ่งไปชนตรงจุดตัดข้ามทางรถไฟแล้วจุดตรงนั้นน่ะ
มันไม่มีเครื่องกั้น แล้วก็ลากรถไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร
รถไปจอดอยู่ที่พงหญ้าข้างทางค่ะ
สภาพคือข้างหน้ากระจกแตกหลุดออกมาทั้งบานเลยนะ
แล้วในรถก็พบร่างของนางสาวมนฤดีอินจ่างอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมานอกรถ
นอกจากนี้เนี่ยก็พบนางสาววรางคณาสลาวคูณอายุ สี่สิบ ปี
กระเด็นออกมานอกรถอาการสาหัสเลยค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่ง

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามรายก็คือคนขับรถเนี่ย
วบเองเด็กชายนารินชนินรณรงค์เป็นลูกของคนขับรถเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะ
ทั้งสามคนเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่ง

ก็สอบสวนผู้บาดเจ็บที่ให้การได้

ผู้เป็นสามีขับรถพาภรรยา
แล้วก็พาลูกชายวัยสามขวบรวมถึงญาติ

ตั้งใจจะกลับมาเยี่ยมญาติที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พอมาถึงจุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่เกิดเหตุ
ทางรถไฟมันไม่มีเครื่องกั้น
แล้วตอนที่กำลังขับรถข้ามทางรถไฟเนี่ย
นายนพัฒน์บอกว่าไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะ

รถไฟพุ่งเข้ามาแบบกระชั้นชิดแล้วค่ะ
นายนพัฒน์ตกใจไม่รู้จะทำยังไง
ต่อหยุดกึ๊กอยู่กลางรางรถไฟแบบนั้นน่ะ
แล้วรถไฟก็พุ่งชนแล้วก็ลากรถไปไกลเลยนะคะ
ภรรยาก็คือนางสาวมนฤดีที่นั่งอยู่เบาะหน้า

แล้วลูกชายสามขวบนั่งอยู่กับภรรยานะ
ข้างหน้าเหมือนกันลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนนางสาววรังคณานั่งอยู่เบาะหลังที่เป็นญาติ

นั่งอยู่เบาะหลังก็เจ็บที่ขาขวา
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เขาถึงบอกว่ามันต้องมีสติตลอดเวลาในการขับรถ

เหตุการณ์มันเกิดต้องมีสติจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันนะครับ